คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปงานกันหน่อยดีกว่า
งานนี้ต้องบอกว่ารถยนต์แต่ละค่ายแต่ละรุ่นนี้เขางัดกันออกมา
ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต
ออกมาสู้กับคู่แข่งในงานนี้กัน
จะเด็ดจะสวยงามแบบไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
นวัตกรรมเทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต
ที่ทำงานเงียบประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ให้ได้สัมผัสก่อนการเปิดตัวที่โชว์รูม

มีให้เลือกทั้งชุดเกียร์ออโตเมติก หก สปีด
และเกียร์ธรรมดา หก สปีดใหม่
สำหรับคันแรกเลยนะคะ เป็นคันพิเศษสุด
จะเริ่มจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ
รถปิกอัพสปอร์ตในโทนดำแดง โดดเด่นด้วยชุดแต่งสเกิร์ต
นอกจากนี้ยังได้จัดทำรุ่นพิเศษ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยค่ะ
ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพัน